คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเรื่องแปลกกันต่อที่จังหวัดสกลนคร
หนุ่มใหญ่คนนี้ค่ะมีชีวิตแบบเพื่อชีวิตมากเลย
แต่ว่าที่สำคัญสิ่งที่มันเพื่อชีวิตเขามากกว่านั้นก็คือการไว้เล็บ

เพื่อชีวิตผมก็นึกว่าชอบฟังเพลงเพื่อ
แบบว่าเพื่อชีวิตด้วยเพลงหรืออะไรนะคะ
เขาไว้เล็บยาวมานานถึงเจ็ดปีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญตั้งใจว่าจะไว้เล็บแบบนี้ต่อไปจนตายค่ะ
ที่เห็นเล็บมือยาวเฟ้ยขนาดนี้

คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้นะคะ
นี่ไม่ใช่ความผิดปกติของร่างกายแต่อย่างใด
แต่เป็นความตั้งใจล้วนของนายลีจันท
ลีอวนพิมพ์อายุ ห้าสิบสอง ปีคนนี้
เป็นชาวบ้านหนองไผ่ตำบลดงมะไฟจังหวัดสกลนคร
ที่ไว้เล็บมือขวานานถึงเจ็ดปี
เหลือก็แต่นิ้วชี้อย่างที่เห็นเอาไว้ใช้งานค่ะ
ด้วยความสงสัยว่าเหตุใดทำไมถึงได้ไว้เล็บยาวขนาดนี้
พี่แกบอกว่า โอ้ ไม่มีอะไรมาก
แค่อยากรู้ว่าเล็บตัวเองจะยาวได้มากขนาดไหน
อีกทั้งจะได้สอดคล้องกับสไตล์การแต่งตัวเพื่อชีวิต
ที่ชอบไว้ผมไว้หนวดยาวๆเลยไว้เล็บให้ยาวไปด้วยเลยแล้วกัน
เห็นเล็บยาวแบบนี้บอกเลยไม่มีผลอะไรกับการใช้ชีวิต
เพราะสามารถทำงานทั่วไปได้ตามปกติ
ทั้งทำนาทำสวนผ่าฟืนขนข้าวขึ้นยุ้งฉาง
โดยที่เล็บไม่หักสักนิดนะจ๊ะ
นอกจากนี้ยังสามารถเย็บปักถักร้อยออกแบบเสื้อและกางเกง

เอาไว้ใส่ยามเทศกาลงานบุญต่างได้ด้วย
ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะมองว่าพี่ลีจันสติไม่สมประกอบ

อย่าตัดสินกันแค่ภายนอกหรือการแต่งตัว
เห็นแบบนี้มีเงินเก็บมากพอสมควรนะคะ
ที่สำคัญไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
นอกจากนี้ยังคิดเอาไว้ด้วยว่าจะนำเล็บยาวไปโชว์ตามงานวัด
เพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเองยามแก่เท่า
เพราะตั้งใจไว้ว่าจะไม่ตัดเล็บมือผมรวมไปถึงหนวดเครา
จนกระทั่งถึงวันสิ้นลมหายใจ

แล้วก็ตายไปพร้อมกับชีวิตเขาไปเลย
ไหนขอดูเล็บคุณหน่อยได้ไหม โอ้สกปรกมาก ได้ครับ

ผมขอ ตอบคำถาม เขาก่อน ว่ามันสกปรกตรงไหนผมเพิ่งจะไปตัดทำไมทำไมทำไม อะอะอะว่าว่า

มันสกปรกตรงไหนดูแลอย่างดี ดูแลอย่างดี หรือไม่ก็นั่งกัดเล็บเหรอคุณชนะ ไว้ยังไงมันถึง
ขนาดดิฉันว่าดิฉันเป็นคนเล็บยาวแล้วนะ

เวลามันยาวนิดเดียวมันก็มีโอกาสที่จะหัก ฉีก แล้วนะใช่เวลาเรา ทำ อะไร
แต่ของพี่แกนี่ยาวยังกับพริกหยวกเลย สีแดงด้วย
มันแดงนึกว่าพริกหยวก แล้วก็งอแต่พี่เขาสุดยอด

กันไว้เอาไปโชว์ตามงานวัด

ทำอะไรสักอย่าง โอ้เข้าไปในงานวัดนี้แตกตื่นแน่นอนใครก็อยากดู นึกว่าพี่แอดคาราบาว เออเพื่อชีวิตจริงๆ